นี่คือพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นที่ชาวบ้านเขาบอกเหลืออดจริงๆค่ะ ภาพที่เห็นคือประมาณสักตีหนึ่งนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันขี่รถจักรยานยนต์ยี่สิบสามสิบคันได้มั้งคะ
มาป่วนชาวบ้านในหมู่บ้านสุดชานังแถวแถวคลองสามอำเภอคลองหลวงปทุมธานี
และอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปว่าอาวุธมาครบเลย
มีดดาบปืนระเบิดปิงปอง
เพราะว่าจังหวะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านบางทีมีแบบเอามีดดาบยาวลากไปกับพื้น
ขี่รถเร็วค่ะเบิ้ลเครื่องเสียงดังด้วยค่ะ
วัยรุ่นที่เขาทนไม่ไหวออกมาวิ่งไล่ตามคลิปภาพ
ที่คุณผู้ชมเห็นว่าเราชี้ลูกศรเป็นสีแดงว่าเป็นแก๊งวัยรุ่นที่แว้นใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีชาวบ้านที่เขาทนไม่ไหวเขาไล่วิ่งไล่ตาม

เราก็ไปตรวจสอบที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุค่ะ
ตามถนนยังมีร่องรอยอยู่เลยนะคะ
เป็นรอยมีดขูดกับพื้น
นางรุจานันอายุหกสิบเอ็ดเธอเล่าให้ฟังว่าตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
วัยรุ่นในคลิปขี่รถเข้ามาอาวุธครบมือได้ยินเสียงยิงปืนด้วย
น่าจะเป็นยิงขู่กันสองนัด
มีมีดดาบกรีดไปกับพื้นถนนแล้วก็ขี่รถวนไปวนมา
ตีห้าค่ะขี่มาหน้าบ้าน
แล้วท้าทายให้เด็กในบ้านออกไป

และชาวบ้านบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ

ช็อกตายทำไงมีแต่คนแก่

ส่วนวัยรุ่น ที่ถูก ท้าทายให้ออกมา จากบ้านค่ะ เกิดอันตราย เหมือนกันด้วยใช่ไหมฮะ อันตรายคนเจ็บ
นายธวัชชัยอายุยี่สิบเอ็ดบอกว่าเล่นเกมอยู่กับเพื่อนในบ้าน

ยนต์กันมาหลายสิบคันขี่มามองหน้า
แล้วขี่ออกไปผ่านไปครึ่งชั่วโมง
ขี่กลับมาอีกจะเอามีดมาฟัน

ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะคะ
ก็งงเหมือนกันว่ามาตะโกนท้าทายเรียกอยู่หน้าบ้านทำไม ที่เห็นมีมีมีดฮะ มีครับมีมีปืนมันยิงสองนัดเลย ปืนมีปืนไหม มีอ๋อมีการยิงมีการยิงขู่ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อแล้วแล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอะไรกันไหม รู้จักกลุ่มนี้ไหม ใช่ฮะยิงสองนัดเลยฮะ ไม่ไม่ไม่ไม่เคยมีครับ

อันติกาอายุยี่สิบเก้าปีเป็นผู้ปกครองของวัยรุ่นที่ถูกไล่
ก็บอกว่าไปแจ้งความที่สพคลองหลวง
ตำรวจบอกว่าอ๋อวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นเด็กช่าง
ไล่ตีกลุ่มวัยรุ่นเป็นประจำไล่ตีเขาไปทั่ว
ตำรวจรู้จักเลยรู้จักดีเลยเพราะเคยจับหลายครั้งแล้วค่ะ
จับไปแล้วก็ปล่อยไปเพราะว่าเป็นเยาวชนกันนะคะ
ช้าเราไปโรงพักเนี่ยหลายรอบมากแล้วสี่ห้าหกรอบแล้วตำรวจเขาบอกว่าเขาจับมันห้ารอบแล้วจับมันไม่ได้เพราะมันเป็นเยาวชน ใช่ค่ะเป็นเยาวชนไม่มันจับไปแล้วมันก็ออกมาจับไปแล้วมันก็ออกมาแล้วก็ทำเหมือนเดิม อ๋อชุดนี้เหรอครับ โอ้โหจับไปห้ารอบแล้ว

เขาบอกเป็นเยาวชนก็ต้องปล่อยมาอีกอย่างนี้หรอ